เวลาเราไปดูหนังกลางแปลงต้องอ้อยควั่น

ไม่มีไม่มีเหมือนในโรงหนังใช่ไหม

เมื่อคืนใครไปมาบ้างยกมือหน่อยบอกต่อกันมาหน่อยนะครับ
กรุงมีความสุขกันในช่วงนี้ดนตรีในสวนก็มีหนังกลางแปลงก็มีให้ดู
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยเมื่อคืนคนเยอะมากนะที่ลานคนเมืองนะครับ
เพราะว่าเป็นการเปิดฉายหนังในเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงเป็นคืนแรก
ฮะ เอ็งแน่ใจได้บอกว่า เอาให้แน่เด้โอ้ยไม่เรื่องไปคอยดูข้างหลังไว้ไป ไฟแดง เราว่ากันตำรวจออกก่อนดีกว่า ฟังมาวุ่นวายกันเลย ได้เปียกนายจัดการเลย เดี๋ยวถ้าตำรวจมานายบอกว่าหม้อแปลงระเบิด หรืออะไรก็ได้ เฮ้ยแหลมคน เดี๋ยวนายอะพาพวกเรา ไม่แน่ใจครับผมเห็นไม่ชัด
คนดูให้ทั่วต่อ ถ้าเจอพวกมันอะจับมันมาให้เรา เฮ้ยอย่าเพิ่งมาทำอะไร

เราจะสอบสวนมันเอง ไป

นี่คุณผู้ชม สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองประเดิมลงจอกลางแปลงเรื่องแรกฮะที่ลานคนเมืองเมื่อคืนนี้
ถือว่าเป็นหนังเปิดตัวเทศกาลโอ้โหเมื่อคืนนี้คนไปดูเยอะมาก
คนกรุงให้ความสนใจเยอะมากมานั่งดูนั่งชมจนเต็มลานคุณ
นี่ฮะ โดยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ต้นคิดเนี่ยนะครับ มาเป็น ประธานในการเปิด งาน นี่ มีอยู่ทั่วไปแหละแต่เราอาจจะเครียดกับสิ่ง ต่างๆเยอะ แล้ว ก็
ให้ ช้า ลงนิด แล้วก็ดูบริบท รอบตัว พร้อมกับ ช่วยทำท่าไล่ฝนไปไปไปไปเพราะคืนก่อนหน้านี้ฝนตกใช่ไหม
แต่คราวนี้ไปไปเมฆที่มีเยอะอยู่นะออกไปก่อนออกไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าฝนตกมางานกร่อยแน่นี่
ท่านชัชชาติบอกไปทางนู้นไปทางนู้นนู่นไปฝั่งเหนือนู่น ได้ผลนะ ได้ผลด้วยนะ
ทำให้ฝนไม่ตกแป๊บเดียวท้องฟ้าเปิดโล่งแจ่มใสขึ้นมาทันทีนี่
หลายคนบอกเอ๊ะผู้ว่าผู้ว่าชัชชาตินะนอกจากดูกรุงเทพแล้วผู้ว่ายังไล่ฟ้าไล่ฝนได้อีก
แล้วก็ก่อนที่หนังจะฉายคือเขาจะมีกิจกรรมก่อนคุณ
พี่ปั่นภัยบูลเกียรติเขียวแก้วก็มาร้องเพลงเพราะให้ฟังเหมือนกันคุณ

ได้ฟิลแห่งความสุขเลยในช่วงเย็นนะฮะ
ก่อนจะร้องเพลงที่สร้างความสนุกสนานคึกคัก
อย่างเช่นเพลงงานวัด คุณเคยฟังไหม

วกกับบริเวณรอบลานก็มีบูธอาหาร
มาพร้อมกับหนังกางแปลงสมัยก่อน
มีทั้งข้าวโพดคั่วแบบโบราณนะ
อยควันข้าวเกลียบว่าวนี่ชอบเลยนะฮะ
ใครที่หิวแบบหนักก็ผัดไทยอะไรก็มี

ปั่นไอติมอะไรนะคุณเขย่าถังเนี่ยนะก็น่าสนใจนะ เออนี่อ้อยควั่นเนี่ยเดี๋ยว นี้ใครได้กินบ้าง คนกรุงอะเออ นะดูดดูดหน่อยกัดกัดหน่อยเออ ให้เอาความหวานออกมานะ คุณผู้ชมฮะทุกคนต่างมีความสุขนเราไม่ได้เห็นเมนูแบบนี้มานานมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ เคยกินมานาน มาก เลย ไม่ไม่ ไม่เลย ไม่ ได้ไม่ได้ ไม่หาทานไม่ได้เลยอะค่ะ เนาะเนาะแล้วต้องแช่แข็งให้มันเย็นๆนะโอ้โหฟินมากเลยเออค่ะะฮะให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงหน่อยว่าคนกรุงเขามีความสุข
ยังไงบ้างนะครับ ก็บรรยากาศเห็น พี่น้องชาวกรุงเทพ
มหานครมีความสุขเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่ง
ได้ครับแบบนี้แหละครับที่เราอยากให้มันเป็น
ทุกคนออกมาจับจ่ายใช้สอยทุกคนร่วมทำให้มันเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียน
มันมีความหวังเนอะจากที่แบบที่เราแบบรู้สึกแบบมันเงียบเหงามานานนะคะ
พอมีแบบบรรยากาศแบบนี้มันทำให้รู้สึกแบบ เออมันมันมีความสุขอะค่ะ
แต่ผมพูดแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความสุขมันมีอยู่ทั่วไปในกรุงเทพนะ
แค่เราช้าลงนิดแล้วก็ดูรอบตัวเรา

ก็ไปเจอแบบสามีมาช่วยภรรยากวาดถนน

พอเราได้ฟังเรื่องดีๆอย่างเงี้ยไม่หมายจริงแล้วเนี่ยความสุขมันมีอยู่ทั่วไปแหละ
แต่เราอาจจะเครียดกับสิ่งต่างๆเยอะผมว่าก็ให้ช้าลงนิด

อย่างแล้วความสุขมันไม่ใช่มาดูหนังกลางแปลงก็ได้
มันอยู่ที่ใจเรา ถ้าใจเรานิ่งเราก็มีความสุขได้ไง
ส่วนอย่างที่บอกไปว่าก่อนที่จะ ฉายหนัง กลางแปลงอย่างนี้ นะครับผม
ตรีมีการเสวนาอะไรการเวิร์คชอปอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็มาร่วมเสวนาคุณติ๊กเจษฎาพรมาเตอร์ไพรส์
ยังไงก็น่าอย่างนั้นอะ หล่อมากอะนะฮะ ค่ะ เมื่อวานนี้คุณคุณต่ายสิริวัณรักษัตริย์ไปถ่ายรูปด้วยนักข่าวไทยรัฐ อิจฉาเลยใช่ไหมโอ้โห หล่อจริงนะฮะแล้วเขาบอกว่า นี่ก็เหมือนสตาร์ฟเอาไว้เลยนะ
หนังเก่าๆเหล่านี้จริงๆเนี่ยมีการถ่ายทำสถานที่กรุงเทพไว้เยอะเลยเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์แต่ว่าช่วงหลัง
หลังเนี่ยการขออนุญาตในการถ่ายทำหนังในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยยากนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่สะท้อนผู้ว่าไปนะครับนี่คนมาดูกันเยอะเลยแบบนี้
นี้นะครับก็คุณชัชชาติเนี่ยบอกว่าเอ๊ะฉายกันถึงกี่โมงดีนะนะฮะนายกสมาคมหนังกลางแปลงบอกกับผู้ว่าบอกว่า
เยอะแบบนี้ฉายถึงสี่ทุ่มก็ยังได้เลย

นะฮะเพราะว่าฉายเรื่องเดียวนะครับ

เจอกันที่ลานคนเมืองฉายเรื่องเวลาในขวดแก้ว
นี่ครับ สามสิบหก นะฮะ
พรุ่งนี้ลานคนเมืองฉายเรื่องอะไรไหมคุณ
แพร่ดำผมสนใจเรื่องนี้มากแพร่ดำ
เพราะเป็นหนังปี สองพันห้าร้อยสี่ นี่คุณ

เนี่ยแพร่ดำ ผมไปขอนะจากหอภาพยนตร์ขอมาออกเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมดู หนังเก่ามาก
จะได้เห็นนะเป็นหนังอาชญากรรมฟิล์มนัวเรื่องแรก
คุณนี่ผู้หญิงชื่อแพรนะนางเอก เออนะฮะ แล้วมีภาพของความ รักครับ ยังยังยังไม่ให้เธอไปอะ
แล้วก็มี ภาพของกรุงเทพเดี๋ยวคุณดูกินข้าว กันก่อน
ภาพกรุงเทพสมัยก่อน น่าจะเป็นวัดเบญจมบพิตร
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูฉากต่อไปนะอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว
ฉากต่อไปเนี่ยจะเห็นวัดในพื้นที่นี่ คุณ ปี สองพันห้าร้อยสี่ วัดเป็นแบบนี้

เนี่ยผู้ว่าเขาอยากเอาหนังที่มีฉากในกรุงเทพมหานคร

ส่วนวันพรุ่งนี้ที่จะฉายที่ทรูดิจิทัลพาร์คเขตพระขนง

แม่นาคพระขนงเดี๋ยวดูนะเมื่อปี สองพันห้า
แม่นาคยืดมือเก็บมะนาวอย่างไร

นิดเดียวฮะ ไปได้เดี๋ยวจะไปเก็บเองจ้ะพี่
อ่า ลงไปเก็บ
นี่เป็นไงล่ะคุณ
แม่นาคปี สองพันห้าร้อยสอง ยืดมือเก็บมะนาว

แล้วก็มีฉากต่างที่แม่นาคถูกน้ำมนต์อะไรอย่างนี้
ฉากยื่นมือนี่คืออมตะมากเลย
ฉากยื่นมือแบบสุดยอดของแม่นาคเลย
เป็นเอกลักษณ์ของเรื่องแม่นาคเลย

นี่ฉายต่อเนื่องนะ

ส่วนสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อไปตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม

บางคนบอกเลยนะไอ้เบาะนิ่มแอร์เย็น
ก็ไม่ฟินเท่าปูเสือดูหนังกลางแปลงกับเพื่อน
สุดยอด จริง นะอยากให้ไปกันเยอะนะคะนะคะได้เห็นอะไรที่เราไม่ได้เคยเห็นน่ะฟินมากฟิน ครับ
ปี สองพันห้าร้อยสอง ห้าร้อยสี่ เราเกิดไม่ทัน
แต่แต่อีกนิดเดียวอีกนิดนึงใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะถ้าไปอยู่ในหมู่คนที่เยอะ ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นโล่งแจ้งก็ตามนะคะ